บางคนบอกว่าไม่ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยแต่ว่าตอนเช้าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าโชคดี
บางคนโชคไม่ดีก็มีนะฮะ ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง ใช่ค่ะ
เฟสที่สองเช้าวันนี้ครับเปิดให้อีกห้าล้านสิทธิ์ห้าล้านคนนะครับทุกผู้ชมครับ
ใช้เวลาลงทะเบียนเนี่ยเริ่มตั้งแต่หกนาฬิกานะฮะ
หกนาฬิกาเนี่ยมีคนไปลงทะเบียนกันแล้วก็เต็มสิทธิ์เรียบร้อย
ภายในสองชั่วโมงเท่านั้นนะครับแปดโมงเช้านี่ก็เต็มแล้วนะฮะ
ห้าล้านสิทธิ์นะครับผู้ลงทะเบียนวันนี้นะครับในเฟสที่สองนะครับ
รัฐบาลให้คนละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะ สามพันห้าร้อย บาทเนี่ยคนที่อยู่เฟสแรกนะครับ
ต้องเข้ามากดยืนยันสิทธิ์นะฮะเขาจะเพิ่มให้อีกห้าร้อยบาทนะครับ
ใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมปีหน้าปีหกสี่นะฮะ
ท่านที่ได้รับการยืนยันสิทธิ์เรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวรอตรวจสอบสิทธิ์หลังลงทะเบียนสามวันด้วยนะครับ
การใช้จ่ายก็ตั้งแต่หนึ่งมกราคมปีหน้าเป็นต้นไปนะฮะถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมหลักการเดิมครับ ค่ะ
แต่ละวันเนี่ยท่านจะใช้ได้ก็คือยอดที่คนละครึ่งที่รัฐบาลจะช่วยจ่ายเวลาท่านไปซื้อของเนี่ยนะฮะ
ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใช่ค่ะวันหนึ่งไม่เกินนะฮะคือท่านซื้อได้สามร้อยนั่นแหละ
เต็มที่ สามร้อย นะครับ อ่าก็มีเงินทั้งหมดที่ให้ไว้ สามพันห้าร้อย บาท
แต่ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้ ค่ะ นะฮะคือมันไม่ได้เกิดจากเรื่องของระบบของแอปของเว็บไซต์คนละครึ่ง
อ่าจะล่มหรือว่าจะอะไรยังไงค่ะนะหรือว่าแหมเราลงได้ลงไม่ได้
ผู้ชมครับแต่ว่าดูอย่างนี้ก่อนนะฮะคือขั้นตอนที่เป็นปัญหาคืออย่างนี้ฮะ
คือเนี่ยฮะเห็นไหมติดเทรนด์ทวิตเตอร์วันนี้เลยนะครับ

พอท่านเข้าเว็บไซต์คนละครึ่ง

พอกดอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บนะครับ
ท่านมีแอปเป๋าตังอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
จะต้องมีการส่งรหัสกลับมายืนยันว่าท่านใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องไหน

คุณต้องกรอกนะกรอกภายในกี่นาทีกี่นาทีก็ว่ากันไป
พอรหัสไม่มาต้องรอปุ๊บเวลามันก็เลยไปใช่ไหมคะ
ทีนี้มันพอจะได้รหัสมาเนี่ยสิทธิ์มันเต็มแล้วอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ระบบของเขาเนี่ยเกิดการล่มแล้วมีปัญหานะครับ
นอกจากเรื่องของ การติดแฮชแท็กทวิตเตอร์ต่างที่มีการร้องเรียนกันไปนะครับ
บอกว่าเรื่องของระบบร่มเนี่ย มันทำให้เกิดผลกระทบเกิดขึ้นกับลูกค้า
ด้วยการชดเชยให้กับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว
ส่วนลดเมื่อไปซื้อโทรศัพท์มือถือนะหรือว่าโบนัสเติมเงินให้ก็ได้นะฮะ
ระหว่างการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะฮะเดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันนะครับกระทรวงการคลังมีคำสั่งให้รวบรวมตัวเลข
ผู้เกิดปัญหาในการลงทะเบียนคนละครึ่งเนื่องมาจากระบบ
เดี๋ยวจะมาพิจารณานะครับว่าจะมีการขยายโครงการเพิ่มเติมแบบไหนอะไรยังไงหรือไม่นะครับ
แล้วก็มอบหมายให้ธนาคารกรุงไทยไปรวบรวมตัวเลขทั้งหมด

รวมถึงไปรอตัวเลขผู้ได้สิทธิ์คนละครึ่งไปแล้ว

ทั้งเฟสแรกแล้วก็เฟสที่สองเนี่ย
เฟสที่สองของเราหนึ่งมกราคมถึงใช้ได้

เฟสแรกเนี่ยบางคนลงทะเบียนไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้

ใช่ถ้าไม่ใช้ก็ถือว่าหมดสิทธิ์
ตัดสิทธิ์เลยนะฮะสิบสี่วันแล้วคุณยังไม่ใช้เลยเนี่ย
ตรงนี้นะครับเดี๋ยวกระทรวงการคลังจะรวบรวมตัวเลขนะครับว่า
จะเหลือแบบไหนอะไรยังไงนะฮะอาจจะเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มนะครับ
แต่แน่นอนแล้วฮะตอนนี้เราอยู่ในเฟสที่สอง
ใช่นะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานมนตรีนะครับ
ให้สัมภาษณ์เรื่องโครงการคนละครึ่งเฟสสองนะครับ
ที่วันนี้เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เช้านะครับสิทธิ์เต็มในสองชั่วโมงนะฮะ
พลเอกประยุทธ์บอกว่าอาจจะมีเฟสสามและเฟสสี่ต่อไปก็ได้ นะฮะ ค่ะ
แต่ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์โควิดสิบเก้า
นี่วันนี้พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์นะครับนักข่าวก็ถามท่านนายกนะฮะ
บอกว่าโอ้โหท่านนายก ประชาชนให้การตอบรับมาก

ค้าแม่ค้ารายย่อยก็บอกโอ้โหดีเหลือเกินนะฮะ

ใครเป็นคนต้นคิดโครงการคนละครึ่ง

พลเอกประยุทธ์บอกว่าอ๋อก็ระดับนโยบายก็ผมนี่แหละ

เพราะที่ผ่านมานายกเป็นคนคิดตลอด
ว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้อย่างไรบ้าง
หลังจากนั้นพอคิดพอมอบนโยบายไปแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปคิดรายละเอียดปลีกย่อยต่อ

คิดว่าแต่ก่อนนี้การหาโครงการอะไรมาต่างแล้วแต่คือ
จ่ายเงินให้ประชาชนผมบอกไม่ได้ถ้าจ่ายครั้งเดียวไม่ได้มันต้องมีการจ่ายสมทบ พอไปจ่ายสมทบ

คือหลักการของผม
คิดละเอียดผมไม่ใช่เป็นผมคิดละเอียดโน้ต

จับจับเขาต้องไปหาเรียนมาว่าเออมันคุ้มค่าผมต้องการ

บอกว่าทำงานแบบนายกเนี่ยก็คือต้องเป็นแบบนี้
ก็คือพอคิดมอบนโยบายแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปดำเนินการต่อ
ไม่เช่นนั้นจะมีกระทรวงไว้ทำไม
ส่วนเรื่องของโครงการคนละครึ่งที่ท่านให้นโยบายไปท่านคิดไปแล้วก็ให้ไปทำกันต่อเนี่ยนะฮะ
ก็ได้บอกไปว่าอย่างเช่นคือถ้าจะช่วยประชาชนตรงไหนเนี่ย
ถ้าจ่ายตรงได้เนี่ยให้จ่าย ถ้าจ่ายตรงได้ก็ให้จ่ายนะครับ
แต่ถ้าจ่ายตรงไม่ได้ถ้าใช้งบประมาณสูงเนี่ย
ก็ให้เปลี่ยนเป็นลักษณะจ่ายสมทบ
นี่คือหลักการของนายกที่มอบนโยบายไป
นะฮะท่านผู้ชมวันนี้นะฮะโครงการคนละครึ่งเฟสสองเป็นอย่างไรกันบ้าง